ส่วนที่นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เอง
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่กระบี่นะคะ
มีผู้ชายคนนึงก็อายุไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็ยี่สิบห้าเบนเจอร์เพศอะ
อยู่ดีก็เข้าไปในห้องน้ำหญิง
ถอดเสื้อผ้า นั่งลงกับพื้น
แล้วก็สำเร็จความไคร้ด้วยตัวเองโชว์

พอผู้หญิงเข้าห้องน้ำเขาก็กรี๊ดสิเรียกเจ้าหน้าที่มารวบตัว

แล้วอาจจะแบบไม่ได้กินยาต่อเนื่องอะไรแบบนี้
เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบว่าป่วยทางจิตจริงหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองกระบี่ได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนนึงวัยเบนเจอร์เพศได้
บุกเข้าไปในห้องน้ำหญิงอยู่ชั้นสามของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งค่ะ
อยู่บนถนนมหาราชเขตเทศบาลเมืองกระบี่

แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ถูกพนักงานของห้างควบคุมตัวเอาไว้นะ
ก็เลยสอบปากคำคนก่อเหตุ
ผู้จัดการฝ่ายบุคคลของห้างแห่งนี้นะคะ
นายนัทพงศ์แสงเกิดเล่าให้ฟัง

ว่าผู้ชายคนนี้บุกเข้าไปในห้องน้ำหญิง
แล้วก็ถอดเสื้อผ้าของตัวเองจนหมดนะคะ
แก้ผ้าแล้วก็นั่งที่พื้นห้องน้ำ
แล้วก็สำเร็จความไคร้ด้วยตัวเองโชว์
ตอนนั้นมีพนักงานหญิงเข้าห้องน้ำพอดี
เขาก็กรี๊ดสิคะเขาก็ตกใจอะ
ร้องเสียงดังวิ่งหนีกระเจิงออกมาจากห้องน้ำ
แล้วก็แจ้งพนักงานรักษาความปลอดภัย
ให้มาช่วยกันนำตัวผู้ชายคนนี้ออกมาจากห้องน้ำ
คือผู้หญิงเข้าห้องน้ำไปเขากรีดร้อง

คือไม่ได้ตกใจวิ่งหนีอะไรออกมา

แล้วก็เนี่ยค่ะรอให้ตำรวจมาสอบปากคำ
หลังเกิดเหตุติดต่อยาดของผู้ชายคนนี้แล้วนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ป่วยทางจิต
ก่อนเกิดเหตุแม่ออกไปทำงาน
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้กินยาด้วย
แล้วก็หนีออกมาจากบ้านมาก่อเหตุวุ่นวายนี้ค่ะ จาก แม่บ้านแม่บ้านประจำชั้นนั้นนะครับก็คือเขาเข้ามาแจ้งบอกว่ามี น้องผู้ชายก็คือเข้าไป
ทำอนาจารอยู่ในห้องน้ำผู้หญิง นะครับผมได้รับแจ้งผมก็เดินลงไปครับแล้วก็เปิดประตูแล้วก็เคาะประตูนะครับเบื้องต้นเคาะแล้ว ครั้งสองครั้งแรกเขาไม่ออกเขาไม่ออกปุ๊บผมแจ้ง
รปภมารปภของห้างขึ้นมานะครับ

เพื่อให้มามาช่วยนำน้องคนนี้ออกมานะครับ
แต่พอผมวางสายตำรวจปุ๊บ

พอออกมาแล้วผมก็เลยนำตัวเขาอะ
ให้รปภคุมขึ้นมาที่ห้องห้องผมห้องฝ่ายบุคคลที่นี่
ต้นทราบว่า เขาก็คือสติไม่ค่อยสมประกอบนะครับกินยาอยู่แล้วพอเอิญแม่ไปทำงานไม่ได้กินยาได้หลุดออกมาจากบ้าน อันนี้คือข้อมูลที่ได้เข้า
อืมก็ต้องนำตัวผู้ชายคนที่ก่อเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักกันนะคะ
เขาก็รับสารภาพว่าเขาทำอนาจารย์จริง
เจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อหากระทำอนาจารย์ในที่สาธารณะ
แล้วก็ส่งตัวไปให้หมอตรวจร่างกายด้วยนะคะ
ว่าที่บอกว่าป่วยทางจิตป่วยจริงหรือเปล่า
หลังจากนี้ก็ต้องดำเนินคดีต่อไปค่ะ